ชื่อนายวิทูลเตชะเจริญสุขจีระครับ
ปีนี้อายุ หกสิบเจ็ด ปีครับ
แล้วก็ทำไร่อยู่ที่เชียงรายครับ

อ่าชื่อเพลง
คิดถึงฉันไหมเวลาที่เธอครับ

คิดถึงฉันไหมเวลาที่เธอ
คิดถึงฉันไหมเวลาที่เธอ
คิดถึงฉันไหมเวลาที่เธ
ไม่มีใครให้ทะเลาะไปไหนแล้วไม่มีไหลให้เกาะ
แล้วเธอคิดถึงใคร
ฟ้าร้องทุกครั้งมันส่งเสียงดัง
เธอโดดมานั่งตักฉันฉันก็ทุเรศตัวเองเหมือนกัน
ที่ปลอบไปคำไปฉันรู้ว่าฉันไม่เอาไหนเลย
ไม่อบอุ่นได้อย่างนั้นฟ้าร้องครั้งนี้ไม่เจอหน้ากัน
แล้วเธอคิดถึงใคร
เมื่อเราต้องห่างยิ่งนานนานอาจลืมกันเลยไม่แน่ใจ
ตอบหน่อยได้ไหม ตอบฉัน
หน่อยว่าเธอคิดถึงกันไม่ต้องหวานต้องแววหรอก
อยากถามแค่ให้เธอตอบหน่อยได้ไหม
ตอบฉันก่อนว่าเธอคิดถึงฉัน
อย่างที่ฉัน มันคิดถึง คอยเธอ
เมื่อเราต้องห่างยิ่งนานนานอาจลืมกันเลยไม่แน่ใจ ตอบหน่อยได้ไหม

ลังในการกระแทกกระทัน ซึ่งผมรู้สึกได้ว่ามันไม่

อยสุภาพ นะฮะแล้วอาจจะต้อง ครับ
เลือกเพลงยุคนี้แต่แต่สุภาพกว่านี้อาจจะเจ๋งกว่านี้
ครับ ครับ อืมครับ ผมรู้สึกว่า
โคตรเท่เลยอะ คือแบบหัวใจหล่อมากอะ
เพราะว่าเวลาร้องแล้วเนี่ย inner มันทำให้รู้สึกว่ารู้สึกแบบนั้นจริง คุณสานินี่นั่ง
สามีมาร้องเพลงในตอนอายุ

ที่สำคัญที่ชนิชอบนะคะ คือการหลบเสียง

หรือเสียงหลบมันอาจจะหายไปเลยใช่
แต่อันนี้ยังมีเนื้อเสียงอยู่ยังได้ยินแล้วก็

เหมือนเหมือนมีผู้ชายมาร้องให้ฟังให้ฟังตอนนี้ค่ะ
คะแนนจากกรรมการอยู่ในมือผมเรียบร้อยครับ
และสำหรับลุงวิทูลผลงานคือ

กำลังใจให้ ผมได้

สวัสดีครับ